เท่านั้น แล้วเป็นไง ไม่ได้คบ ไม่ได้คบกันเลย ไม่
จริงๆพี่ก็มีท่า

เพราะว่าตอนที่คุยกันก็คือคุยกันเรื่องงานแล้วก็ ก็แค่นั้น อ่า งงไหมว่าสังค

อ๋อ ส่วน ส่วน ตัวหลิน ส่วนเออ ได้คุยกับพี่แพท ไหมคะ ได้คุย ได้คุยกับพี่แพทเขาไหมคะว่าแบบพี่คะมันมีข่าวอะไรอย่างเงี้ย เราได้คุยกับเขาบ้างไหม
ข่าวจับโยงกับพี่แพทได้ยังไง อ่างงไหม
งงนิดนึงแหละแต่ก็เฉยอะค่ะ

ส่วนตัวหลินกับพี่แพทนี่คือเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ

คือตอนนี้หลินก็มีเดินทางต่างประเทศแล้วก็รอถ่ายหนังอยู่
แล้วก็มีงานนี้ค่ะก็เลยแบบโฟกัสเรื่องพวกนี้เลย

เพราะว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้ปิดบังอะไร
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแบบไปในทางอื่น อย่างคนรอบตัวเรามีเข้าใจผิดแล้วมาถามเราบ้างไหมคะลิน ไม่มีนะคะ ก็เลยเฉ

ติดต่อเรื่องงานไม่ได้ติดต่อเรื่องงาน
ยังพูดคุยยังทักทายยังแชทยังอะไรกันอยู่ไหมคะ โอ้ย ไม่

ก็คือคุยกันน้อย ใช่ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นมากกว่าแบบพี่น้องคุยงานเลย โอ้ยโอ

ตอนนี้เราไม่ได้คิด ไม่ได้คิดที่จะมีแฟนเป็นตัว

ยังไม่ฟันธงกับให้พี่เลยว่า สรุปแล้ว

หรือหลินกำลังลำบากใจที่จะพูดถึงเรื่อง หรือเปล่า

หนูรู้จักกับพี่เขาเพราะว่าเรื่องงาน
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมากกว่านี้ดิ

ก่อนหน้านี้หลินมีโอกาสได้ติดตามข่าวไหมครับว่ามันมี

เพราะว่าหลินไม่ได้ติดตามแล้วก็เพื่อนไม่ได้ส่งมาให้ด้วยก็เลยไม่ได้ รู้ อืม

มากด้วยหรือเปล่า ไม่ได้เกรงอะไรเลยค่ะเพราะว่าเรามันไม่มีอะไรแล้วก็
ก็คือก็รู้จักกันอย่างที่หนูบอก อ่า
โสดแหละ แต่ว่ามีคนคุย อุ้ย ก็

เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบไม่ได้เทคโอกาสให้คนอื่น

แต่ก็ยังเปิดใจให้หนุ่มๆอยู่เนาะ
ก่อนเนาะเราคุยเรา เห็นว่ามันเป็นปีของงานดีกว่าปีนี้
เราจะได้คิดเรื่องงานเต็มที่คิดเกี่ยวกับเรื่องเราเรื่องครอบครัวเรื่องที่บ้าน
เพราะหลิงก็โตแล้วเราก็ต้องแบบดูแลที่บ้านได้ไหม
เราต้องขยับขยายทำอะไรบ้างทำงานอย่างอื่นนอกจากนางแบบ
ปีนี้คือแสดงว่าปิดใจเลยเรื่องหัวใจก็ลุยเรื่องงานอย่างเดียว

เออไปคุยกับฟอย หลินว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกค่ะเพราะว่า
เราก็ถือว่าทำงานวงการเดียว
ยวกันดีกว่า แล้วก็ เราไม่

ผ่านมาอะไรเราก็มองว่าโอเคก็รู้จักกันได้ในเลเวลปกติดีกว่า มีโอกาสคุยกันบ้างไหมหลังจากที่เขาเลิกกับแพรวแล้ว
ได้คุยเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว จริงๆช่วงที่ผ่านมาเราไม่ได้แบบมีโอกาสเจอกัน
หรือไปไหนด้วยกันเลยคนคนเลยมันเกิดข่าวนี้มันขึ้นมาได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะลูก อืม
นี่หลินก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ข่าวมันเกิดขึ้นได้ไง แต่ว่ามันคงไม่มีทางนี้ กลายเป็นว่าคนเข้าใจผิดเรื่องนี้กันเยอะหลินอยากบอกอะไรไหมลูก

ฝากติดตามผลงานดีกว่า เอ อ เออเลิศเลิศ เลิศเลิศเออ